ปกติพี่น้องเนี่ยมักจะทะเลาะกัน
แล้วเวลาทะเลาะกันแม่บอกอย่าทะเลาะกันนะ
ไม่งั้นเดี๋ยวเจอเจอทั้งคู่แบบนี้
นี่ไงทะเลาะกันน่ะโดนแม่ดุแน่เลย
บอกแล้วว่าอย่าทะเลาะกันอย่าทะเลาะกัน

เห็นแบบนี้แล้วคนเป็นแม่ก็ทนไม่ได้

ถ้าทะเลาะกันโดนซ้ำทั้งคู่นะ
ก็เด็กก็เคยเป็นนะบางทีพี่น้องอะนะ
ก็ มีรักกันบ้างมีทะเลาะกันบ้างเล็กน้อย ใช

สองพี่น้องแม่บอกว่าให้ปรองดองสมารณชันกัน
แม่ต้องให้ถึงมือแม่อยู่เรื่อยเลยนะ
ก็เป็นภาพน่ารักนะคะของลูกลิงกับแม่ลิง
ที่เรามาฝากคุณผู้ชมกันวันนี้จ้า